กันต่อ เพราะนี่จะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เฮียน็อตของเรา กับทีมงานเล่าเส้นเป็นเรื่องทุกคน จะได้ทานเห็ดตับเต่า พืชเศรษฐกิจที่ขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่เอาไปใส่ในก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำข้น ซึ่งพอได้ฟังเรื่องราวและเห็นหน้าตาของเมนูก็ไม่ธรรมดา แล้วถ้าได้ชิมรสชาติจะร้องว้าวไหม ไปดูจากสีหน้าของเฮียแล้วกันค่ะ
นะครับผมชิมเห็ดก่อนดีกว่าเนอะไม่เคยกินเลยครั้งแรกในชีวิตเลย

แบบนุ่มใสเหมือนทานวุ้นเลยจ้ะแล้วก็รสชาติของมันก็ไม่ได้มีรสเหม็นเขียวหรือเหม็นอะไรอย่างที่เขาบอกกันนะจ้ะจ้ะมันก็
เหมือนรสเห็ดทั่วไปค่ะแล้วยิ่งผสมกับน้ำ
ต้มยำที่มีรสชาติเข้มข้นแบบเนี้ยมันก็เข้ากันนะ เผลอๆเนี่ยอร่อยกับเห็ดฟางที่เราใส่ต้มยำอีกเนาะ โอ้แต่อันนี้มันหายากเท่านั้นเอง ทำไมเส้นมันดูดซึมน้ำซุปได้ดีอย่างเงี้ย คือเส้นมันมีรสชาติเลยนะ มีรสชาติต้มยำเลย จ้ะ ใช่ ค่ะหายากค่ะ จ้ะ
เป็นเส้นบะหมี่ที่ขายดีที่สุด

เนื้อนี่มันแน่นจริง

วิธีการเข้ามายังไง ตกค่ะ ใช้ตกเหรอ ใช้ตก
ตกทีละตัวทีละตัวเนี่ยเหรอแล้วก็มาส่งที่นี่ อ๋อ จ้ะ

สด แน่น หวาน อร่อย คุ้มค่า

อะอย่างเงี้ยราคาเท่าไหร่เนี่ยเครื่องแน่นแบบนี้
จ้ะสองร้อยห้าสิบค่ะ เฮ้ยถูกนะ
เพราะว่ากุ้งอย่างเดียวขายสามร้อย ตัวใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า แต่ว่ากุ้งจานนี้ก็ สองร้อยห้าสิบถือว่าไม่แพงเลย ตัวใหญ่กว่า
เครื่องแน่นแบบนี้นะฮะคิดว่าทำไมเราถึงได้รางวัลจากเมนูเนี้ย
อาจจะเป็นเพราะว่าเราทำไม่เหมือนคนอื่น แล้วก็เห็ดตัวนี้เป็นเห็ดที่รักษาสุขภาพด้วย
รสชาตินี่ก็ถือว่าแหมถึงอกถึงใจจริงๆนะครับ ผมอะนอกจากเมนูนี้มีเมนูอะไรอีกแนะนำ ลาวาทะเลแซ่บเอามาลาโอ้โห จ้ะ อ่าลาวาทะเลแซ่บค่ะ
เริ่มเลยอะโอ้ ครับโอ้โห ลาวาทะเลเดือดนี่ใส่อะไรบ้างเนี่ยแม่ ปลาหมึกยัดไส้ใส่ปลาหมึกยัดไส้
ไส้อะไร ยัดไส้เนื้อปลาค่ะ
เนื้อปลาด้วยนะอ่าแล้วมีอะไรอีก เนื้อปลากระพงสดสดนี่ เนื้อปลากระพง หอยนิวซีแลนด์กุ้งแม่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
ทำไมถึงต้องทำเมนูชามใหญ่ใหญ่แบบนี้ ก็อยากให้คนทานคุ้มค่าทานได้หลายคน
อย่างนี้กินได้กี่คน ประมาณห้าคน
ใช่ค่ะอันนี้ตัวใหญ่กว่าเพราะชามใหญ่กว่าราคาจะสูงกว่า
เมื่อกี้ชิมจานเล็กไปแล้วเดี๋ยวขอชิมจานใหญ่ดูซิว่ารสชาติจะเปลี่ยนแปลงไหม
หรือว่าได้มาตรฐานเดียวกัน มาตรฐานเดียวกันเนอะ
ถึงจะชามเล็กเล็กที่ขายก็รสชาติแบบนี้แหละค่ะ รสชาติเดียวกันหมดทุกจาน
ว่าจะเล็กหรือจะใหญ่ก็ตามเพราะน้ำแม่ซอสเรากะอยู่แล้วว่าถ้วยนี้จะใช้เท่าไหร่
อย่างนี้ชามเท่าไหร่เนี่ยอย่างนี้ห้าร้อยเก้าสิบ
เก้าค่ะ ทำไมขายถูกจัง จะได้กำไรเหรอ เพราะเฉพาะกุ้งก็ ไม่เป็นไรค่ะ
ครึ่งหนึ่งแล้วนะราคาเนี่ยจ้ะขายแค่ห้าเก้าเก้านั่นเองทานได้กี่คน
ประมาณห้าคนค่ะ ห้าคนตกคนละร้อย คุ้ม คุ้มมาก จ้ะ
แย่งกุ้งกันหน่อยแล้วกันนะ นอกจากเมนูอลังการแบบนี้ ปลาหมึกก็ห้าตัว

มีค่ะก็มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเล
เตี๋ยวต้มยำหมูกรอบหมูแดงหมูเด้ง
ก๋วยเตี๋ยวหมูรวมแล้วก็มีเย็นตะโฟ
มีก๋วยเตี๋ยวน้ำใสมีค่ะ

ราคาเริ่มต้นที่สามสิบห้าบาท สามสิบห้าบาท

ชาติเหมือนกันทุกจานนะอันนี้แพงสุดไหมห้าเก้าเก้า แพงที่สุดแล้ว จ้ะ

รับรองว่าคุ้มถึงใจแน่นอนนะครับผม

อยู่ข้างสนามกีฬากลางค่ะ ติดกันเลยค่ะขาขาออกค่ะรถจะต้องเข้าทางนู้น ติดกันเลยใกล้ๆกันเลย เข้า
ร้านตั้งอยู่ตรงทางออกสนามกีฬา ใช่ไหม เปิดปิดทุกวัน จ้ะ ใช่ค่ะ เปิดทุกวันไม่เคยปิด
ไม่เคยปิดเปิดทุกวันไม่เคยปิดกี่โมงถึงกี่โมง ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น เจ็ด
โมงเช้าถึงหกโมงเย็นเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ไม่เคยปิดนะครับผม
เทศกาลปิดไหม ถ้าสงการก็ปิดหลังจากสงการไปแล้ว ประมาณวันที่สิบแปดอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ
รับลูกค้าได้กี่คนเนี่ยเต็มร้านได้ร้อยคนได้ไหม เดี๋ยวรถทัวร์มาจอดสองคันรับได้ไหม ได้ค่ะ
ได้ค่ะ ได้นะรับได้นะ วันนี้ขอบคุณแม่มากนะครับผม จ้าขอบคุณค่ะ
เดินทางค้นหาเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติกับเมนูเส้นสุดว้าวกันต่อ
ซึ่งเชื่อว่าตอนเด็กนะคะคุณผู้ชมก็คงจะมีการ์ตูนหรือนิทานที่ชื่นชอบมากๆกันบ้างใช่ไหมล่ะ
ของเราก็เช่นกันค่ะเรียกว่าชื่นชอบเป็นชีวิตจิตใจ
นำมาเป็นไอเดียในการสร้างสรรค์เมนูอาหาร
และสร้างความประหลาดใจความสนุกสนานให้กับมื้ออาหารได้ไม่น้อยเลย
เรื่องราวนี้มีที่มายังไงเดี๋ยวให้คุณน็อตพาไปสืบสาวเรื่องราวค่ะ
ถ้าจะบอกว่าอาหารในแต่ละจานเนี่ยนะครับมีเรื่องเล่าของมันเองนะครับ
ร้านนี้เขานำเอานวนิยายนะครับมาสร้างเรื่องราวให้ควบคู่กับอาหารที่เขาทำนะครับ
จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณรินนะครับ

สามเก้าแปดจุดสอง คือเลขหมวดหนังสือในห้องสมุด

ก็จะมีชื่อของตัวละครในเทพนิยายต่างด้วย
เพราะฉะนั้นคอนเซ็ปต์ของร้านก็เป็นเกี่ยวกับเทพนิยายสิ

แต่ไม่เห็นการตกแต่งอะไรมันเกี่ยวกับเทพนิยายตรงไหนเลย

ก็อาจจะมีแบบที่ dark dark หน่อยแบบใน Grimm
เรื่องของเทพนิยายกรีกอะไรอย่างนี้
ก็เลยไม่อยากให้หวานเกินไป
แล้วทีนี้เทพนิยายกับอาหารมาเกี่ยวกันได้อย่างไร

อย่างอาหารเราทำก็คือการเล่าเรื่องเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเราสามารถเอาการเล่าเรื่องของเราเนี่ย

ชอบทำอาหารด้วยชอบอ่านหนังสือด้วยชอบอ่าน นิยาย อ๋อ

เพ้อฝันเพอร์เจอร์ตามผู้หญิงไปใช่ไหม

ไปเรื่อยแล้วก็ชอบทำอาหาร
เพราะถ้าเราอาหารแน่นอนมันก็จะทำเองอย่างเงี้เฉย

ต้องไปร่ำเรียนมาเราไปเรียนที่ไหนมาบ้างครับ
เริ่มจากปริญญาตรีเนี่ยคือจบนิเทศก่อน

เราก็เคยไปเรียนต่อที่กอดองเบอร์
แล้วก็ไป take course ต่อที่สวิส

กลับมาเปิดร้านเลยหรือไปทำงานที่อื่นก่อน

ทำตามความฝันฉันนั่นแหละใช่ไหม

อยากมีร้านที่แบบไอเดียเก๋โดยเอา
เรื่องราวของเทพนิยายกับอาหารมาผสมผสานกัน
ทีนี้เล่าเส้นเป็นเรื่องมาทั้งทีก็ต้องมีเมนูเส้น

อยากให้คุณน็อตลองชิมก่อนแล้วให้คุณน็อตลองถ่าย

ช่วงหน้าเฮียนัทของเราจะได้ชิมเมนูเส้นที่สร้างสรรค์มาจากตัวละครในเทพนิยายกันแล้ว
เดาว่าเฮียเขาจะทายถูกหรือไม่
ว่าแต่ละจานมีไอเดียมาจากตัวละครเรื่องไหน

ก็เดาไม่ออกครับว่าเป็นแรงบันดาลใจมาจากอะไรนะฮะ
เฮ้ยแต่ได้กลิ่นเหมือนเหมือนเป็นกลิ่นกาแฟเลยอะ
เมื่อกี้ขนาดแค่คลุกทุกเส้นได้กลิ่นกาแฟนะ
เป็นสปาเกตตี้กลิ่นกาแฟเหรอ ต้องต้องลอง
มันกาแฟอะขมหอมกาแฟ
มีนิยายเรื่องใดที่เกี่ยวกับกาแฟบ้างไม่มีอะนึกไม่ออกอะ
อันนี้ค่อนข้างชัด ใช่ ชัดเลยเหรอ คนไม่ค่อยอ่านการ์ตูนก็ชัดเหรอ
อันนี้ค่อนข้างชัดค่ะ จริงเหรอ นึกไม่ออกอยู่ดีอะ
ชัดด้วยสีหรือชัดด้วยรสชาติ ชัดด้วยสีรูปลักษณ์
ฝรั่งสีม่วงม่วง ดิสนีย์ด้วยเหรอ เป็นดิสนีย์อะ ใบใบ
อลาดิน นึกว่ายักษ์ไงยักษ์สีม่วง ไม่ไม่ ยักษ์สีสีฟ้า
มั่ว
มากับไซรัป อ้าวมั่ว อันนี้เป็นพัน